คุณผู้ชมคะในช่วงนี้มาติดตามหนุ่มพีคกองทัพนะคะว่าที่พระเอกดาวรุ่งจากวิกพระรามสี่กันหน่อยมีโอกาสได้เล่นละครประกบกับเบลล่ารานีก็เลยต้องคว้าตัวมาถามถึงเรื่องงานแสดงเรื่องแรกสักหน่อยนะคะ
น้องพีคบอกว่าลื่นไหลดีค่ะเข้าฉากกับสาวเบลล่าก็ได้รับคำแนะนำตลอดส่วนเรื่องนี้หนุ่มพีคบอกให้รอลุ้นว่าจะมีโอกาสได้ทำเพลงประกอบละครให้หรือไม่
หลังจากใช้เวลาช่วงโควิดซุ่มแต่งเพลงเก็บไว้อยู่หลายเพลงค่ะ
ในช่วงโควิดนอกจากจะแต่งเพลงแล้ว
ทดลองปลูกผักสวนครัวที่บ้านด้วยนะคะ
ผลที่ได้เป็นยังไงไปฟังคำตอบจากปากเจ้าตัวกันเลยค่ะ

แล้วมันก็ไปเห็นแบบต้นไม้ตามเน็ตอะไรอย่างนี้
แล้วพอเสร็จแล้วก็เราลองปลูกต้นไม้ดูไหมอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เลยปลูกมาได้เรื่อยจนตอนนี้ก็มีผักกินเองที่บ้าน
ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดนะฮะก็ลดน้ำแบบเช้าเย็นเลย
พอเรามาคือ ได้กินแบบเต็มที่เลย